ที่ หก ที่ผ่านมาที่ตลาดครับนะฮะในตลาดออมสินครับคุณผู้ชมสาขาย่านตาขาวหรือว่าตลาดเซ็นเตอร์พอยต์เขตเทศบาลที่ตำบลย่านตาขาวอำเภอย่านตาขาวที่จังหวัดตรัง นะฮะให้ดูตลาดก่อนอันนี้คือเป็นแหล่งตลาดที่แม่ค้าขายหอยเขาอยู่ นะครับนะฮะแม่ค้าขายหอยเขาอยู่ตรงนี้นะคนเจ็บก็คือนางสาวแอ

แม่ค้าบอกว่าโอ้เจ๊หวานตะโกนหยาบคายมากเลยนะแล้วก็ประกาศให้คนละแวกนั้นอย่าไปซื้อหอยร้านนี้นะโอ้โหแบบไม่อร่อยเลยแบบเหม็นมากเลยอะไรประมาณนี้นะฮะถึงขั้นกับด่าทอถึงบุพการีนะฮะเธอก็พูดส่วนไปแต่พอพูดดีๆบอกว่าพูดดีๆก็ได้
แม่ค้าขายหอยก็ตอบกลับไปก็ไม่อยากมีปัญหาก็พยายามจะเดินหนีแต่ว่าเจ๊หวานเดินตามมาชักปืนออกมาจากกระเป๋า
ยิงปืนขึ้นฟ้าอันนี้ตามที่แม่ค้าบอกนะ
ยิงปืนขึ้นฟ้าหนึ่งนัดก่อนจะเอาปืนมาจี้จับที่คอ
แล้วก็ใช้ตีเขาที่ศีรษะไปสองครั้งจนสุดลงกับพื้นหัวแตกเลย
แล้วก็มีการกระชากศีรษะเอาปืนตีซ้ำอีกทีหนึ่ง
จนปืนลั่นเสียงดังขึ้นมากระสุนเฉียวหัวไปนิดเดียว
แล้วก็มีท้าทายว่าไปแจ้งความเอาละกัน
เอาฟังเสียงคนเจ็บคือแม่ค้าขายหอยก่อนนะครับ
แล้วก็ ดังปั้ง
ไม่พอใจที่หอยขมไปขายมันไม่สด
แต่พอเจอหน้ากันท่านก็มาด่ามาทำร้ายกันส่วนตัวก็ไม่เคยรู้จักหรือไม่สนิทกันมาก่อน
ก็ขายหอยแค่ครั้งเดียวเองนะฮะ
ที่รู้มาเขาบอกว่าผู้ก่อเหตุก็เป็นแม่ค้าปล่อยเงินกู้
แล้วเธอเองก็ไม่ได้แจ้งความก็ไม่อยากมีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ค่ะก็สองเดือนแล้วนะคะที่ซื้อหอยไปนะคะ